รัฐวันนี้ยังคงอยู่ที่เรื่องของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปแฮปปี้เบิร์ตเดย์คอสช.
แต่ไปไม่ถึงธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ที่สุดแล้วสรุปให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ค่ะ
แก่นำสิบห้าคน เดินทางไปมอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็บางส่วนก็ถูกควบคุมตัวเนี่ยนะคะ
คนอยู่ที่สนพญาไทยณตอนนี้
ส่วนอีกห้าคนตอนแรกอยู่ที่สนชนะสงคราม

แต่ว่าล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็มีการควบคุมตัวจากสนชนะสงคราม
มาฝักขังที่โรงพักดินแดง
เนื่องจากว่าให้เหตุผลแบบนี้

ห้องฝากขังก็คือคุกยังคงปรับปรุงอยู่
อาจจะไม่สะดวกรวมถึงที่จอดรถต่างด้วยเนี่ยนะคะ
ก็เลยมีการย้ายตัวห้าแกนนำมาที่สอนอดินแดง

เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องนำตัวทั้งหมดไปฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษ
นะคะย้อนให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงสายวันนี้กันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะพลตำรวจตรีเสนิทสำรานสำรวจกิจ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางมาที่สนชนะสงครามค่ะ
เพื่อติดตามความคืบหน้าการสอบสวน
แกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งหลังจากที่ถูกควบคุมตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้
สนชนะสงครามตอนนี้ก็คือมีห้าคน
แต่ว่าล่าสุดย้ายมาที่สอนอดินแดงแล้วเนี่ยนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งบอกว่า
พนักงานสอบสวนต้องเลื่อนการฝากขังจากวันนี้เป็นพรุ่งนี้
เนื่องจากว่ายังสอบสวนไม่แล้วเสร็จ
แล้วก็เป็นอำนาจของในชั้นพนักงานสอบสวนด้วย
ที่จะสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
ก่อนที่พรุ่งนี้จะนำตัวทั้งหมด สิบห้า คน
ขออำนาจสารอาญารัชดาพิเศษฝากขัง
ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งบอกว่า
ที่ ยังไม่ฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษ
จากว่ายังสอบปากคำไม่แล้วเสร็จในประเด็นต่าง
รวมทั้งมีกรณีสองผู้ต้องหาก็คือ
นายนิกรวิทยาพันธ์และนายวิเศษสังควิสิทธิ์
มีอาการป่วยความดันโลหิตสูง
ซึ่งต้องเบรกต้องหยุดการสอบปากคำ
เมื่อวานนี้บางช่วงบางตอนแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นสามารถให้ปากคำกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พรุ่งนี้ก็จะควบคุมตัวทั้งหมดไปฝากค้างที่สารอาญารัชดาพิเศษ
ช่วงประมาณสิบนาฬิกา
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งบอกว่า
ไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งนะที่ยังคงฝากขังอยู่ที่โรงพักเนี่ย
ที่ยังคงอยู่ในการควบคุมตัวของตำรวจเนี่ยเนื่องจากว่ายังสอบปากคำไม่แล้วเสร็จ
และที่สำคัญก็อยู่ในกรอบ สี่สิบแปด ชั่วโมงด้วย
ส่วนบรรยากาศที่โรงพักสมุทรสงครามโรงพักชนะสงครามเนี่ย
มีอยู่ช่วงหนึ่งด้วยอดีตพบตรพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หอบเงินไป หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเพื่อต้องการที่จะไปประกันตัวแกนนำต่างๆเนี่ยนะคะ
แต่ว่าก็ยังคงไม่ได้รับการประกันตัวนะ
แต่ว่าพรุ่งนี้อดีตพบตรบอกว่าก็จะไปที่ศาลอีกนะคะ

ส่วนแก่นำอีกสิบคนยังคงถูกควบคุมตัว
แล้วก็สอบปากคำอยู่ที่สนพญาไทยเบื้องต้น
พนักงานสอบสวนแจ้งหกข้อหาด้วยการประกอบด้วย
ข้อหาแรกคือฝ่าฝืนคำสั่งคศที่ สามทับสองพันห้าร้อย
ข้อที่ สิบสอง ค่ะ ก็คือห้ามชุมนุมกันตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป
ข้อหาที่สองคือยุโยงปลุกปั่นอันนี้เป็นความผิด
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๑๖
ข้อหาที่สามคือมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ใช้กำลังประทุษร้ายหรือกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง
ให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
ข้อหาที่สี่คือฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน
ข้อหาที่ห้าความผิดตามพรบจราจรทางบก
ห้ามเดินแถวในลักษณะกีดขวางการจราจร
ข้อหาสุดท้ายข้อหาที่หกเป็นความผิด
ตามพรบการชุมนุมในที่สาธารณะ
ค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยนะคะอย่างที่ดิฉันบอกไป
คือตำรวจสนชนะสงครามได้นำตัว
แก่นำห้าคนประกอบด้วยใครบ้าง
ก็คือนายรังสิมันโรมนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือว่าจานิว
นายปิยรัฐจงเทพหรือว่าโตโต้
นายนิกรวิทยพันธ์แล้วก็นายวิเศษสังวิสิต
นายวิเศษเป็นคนขับรถขยายเสียง
ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งของการชุมนุมเมื่อวานนี้
พยายามที่จะขับรถขยายเสียงฝ่าด่านตำรวจเข้าไป
ก็เลยควบคุมตัวนายวิสิตมาด้วย
ควบคุมตัวทั้งหมดห้าคนมาที่สอนอดินแดง

โดยผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งบอกว่าเหตุผล
เหตุผลที่ต้องนำตัวทั้งห้าคนมาที่สอนอดินแดง
เนื่องจากว่าสนชนะสงคราม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุง
ห้องขังและที่สำคัญที่จอดรถก็ไม่สะดวกสบายด้วย
แล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องมีการฝากขังที่สารอาญา
ซึ่งก็อยู่ใกล้ก็สะดวกมากขึ้นเนี่ยนะคะ
ส่วนนางสาวพัฒนารีชาญกิจ

แก่นำพักเพื่อไทยเมื่อสักครู่เป็นภาพบรรยากาศ
นายเนติวิทย์โชติพัฒน์ภัยศาล

ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างควบคุมตัวขึ้นห้องขัง
จานิวรังสิมันโรมนายปิยรัฐหรือว่าโตโต้ชูสามนิ้ว
บอกว่าสบายดีไม่เป็นไรไม่ต้องกังวล
สีหน้าเนี่ยก็คือเรียบเฉยก็ยิ้มแย้มปกติเนี่ยนะคะ
ส่วนทนายความของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งก็คือกฤษดางยุคจรัส

เตรียมหลักทรัพย์ยื่นประกันตัว
แล้วก็ยื่นคำร้องต่อสารว่ากลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ถูกกล่าวหาถูกกลั่นแกล้งแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเกินจริงด้วยค่ะ
ค่ะและที่หน้าสอนอทั้งสองแห่งเขาก็มีกลุ่มผู้สนับสนุน

กันด้วยเช่นพับนกกระดาษสีขาวแล้วก็จุดเทียนแล้วก็เขียนข้อความ

เอาล่ะพรุ่งนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องจับตา
คือต้องดูนะว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อดีตพบตร.
หอบเงิน หนึ่งจุดห้า ล้านไปช่วยประกันตัวทั้ง สิบห้า แก่นำหรือเปล่าด้